อะดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะเขาบอกว่าสัญญาณไฟจราจรมีไว้เพื่อจัดระเบียบการจราจร
มันจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุครับเวลาสี่แยกใหญ่ใหญ่อะ
ถูกต้องฮะ แต่ปรากฏว่าที่แยกบ้านโนนเมืองที่จังหวัดร้อยเอ็ด
เขาบอกไอ้เจ้าสัญญาณไฟจราจรนี่แหละมันเป็นเหตุ
ทำไมฮะทำให้เกิดเหตุการณ์แบบในคลิปนี้
นี่เป็นคลิปจากกล้องหน้ารถของรถคันหนึ่งที่เขาจอดติดไฟแดงอยู่ฝั่งซ้าย
แล้วคุณดูนะที่เราชี้ลูกศรไว้ อ่า
มาแล้วกระบะสีดำอุ้ย โอ้โห
อยู่ปัดข้างแล้วฟาดเข้ากับเสาไฟฟ้าอย่างนี้
ฝุ่นควันคลุ้งไปหมดเลยอะค่ะ
งงกันไปหมดแล้วหูสภาพรถนี่คือยับเยินเลยนะ
คุณผู้ชมดูอีกทีเห็นคนยืนอยู่ไหมคะ
นั่นคนขายพวงมาลัยเคราะห์ดีมากมากหลบทัน
แล้วในรถเป็นยังไงไหมเนี่ยดูท่าทางแล้ว
เจ็บสี่คนค่ะบาดเจ็บสี่คนเคราะห์ดีที่ไม่สาหัส
คนขับบาดเจ็บก็จริงแต่เล่าเหตุการณ์ให้เราฟังได้
ตกลงมันยังไง เออต้องฟังหน่อยว่าตกลงไอ้สัญญาณไฟจราจรมันไปก่อเหตุอะไร
ทำให้เกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุรุนแรงขนาดนี้นะคะ
มันเป็นเพราะเราหรือเพราะสัญญาณไฟกันแน่
เดี๋ยวต้องลองฟัง อะกู้ภัยรีบลงพื้นที่มาเลยค่ะ
รถกระบะสีดำคันเกิดเหตุเนี่ยทะเบียนคือดชดาบใบไม้หนึ่งหกห้าเก้ากรุงเทพ
เย็นทั้งคันล้อชี้ฟ้าสี่ล้อน้ำมันไหลออกจากถัง
มีคราบน้ำมันเครื่องเกลื่อนถนนคนเจ็บสี่รายนะคะ

คนขับชื่อนายอิมยาทอายุสามสิบแปดปีบาดเจ็บเล็กน้อย
ครับนางเพ็ญพักสามสิบเจ็ดปีปวดบวมที่แขนขวา
นางสาวชะนันพรสิบเจ็ดปีและเด็กหญิงน้ำเพชรสิบสองขวบ
ปวดที่ขาซ้ายขาบวมเจ้าหน้าที่ก็เร่งนำส่งโรงพยาบาลร้อยเอ็ด
นี่นี่คนนี้คนนี้นายอิมยัดเนี่ยเสื้อสีแดงอ่า
ถามนายอิมยัดพี่มันเกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่อยู่มันหู
รถตัดแล้วฟาดไปขนาดนั้น ลองฟังเขาก่อน
ผมกำลังมุ่งหน้าไปจะไปก็จะไปแมคโครกัน อืมอืม
เสร็จแล้วทีนี้ไฟผมขับมามันอยู่ดีมันแดง
แดงผมก็กดเบรกเบรกผมไม่ได้มาเร็วนะ
ผมเพิ่งออกจากปั๊มมา พอเบรกปุ๊บรถมันหมุนเลยทีนี้ มันหมุนทีนี้ผมก็ไม่เอาไม่อยู่เลยมันก็ปั้ง ผมมาจะไปนู่นครับ อืมอืม อ๋อพี่มุ่งหน้าทางไหนตอนนั้นอ๋อครับ
มันข้ามฝั่งมานี่ครับ อืมแต่ว่ารถมันไฟแดงกระทันหัน
ไฟแดงใช่ใช่ อืมแต่เราเห็นอยู่ใช่ไหม พอ พอผมหันเงยหน้าไปเนี่ย
มันแดงแล้วพอมันแดงแล้วผมผมก็หยุดเพราะว่าไม่มีข้างหน้ารถ
ข้างหน้ารถไม่มีผมเลยหมุนเลย มันพอหยุดแล้วหมุนเลย อืม
พี่แกบอกว่าไฟมันแดงกระทันหัน อันนี้คุณยิ้มแย้มคนขับเขาบอกนะ
ใช่แต่ตอนท้ายดีไหมเมื่อกี้เขาบอกว่าผมเงยหน้าขึ้นมา
ไฟมันก็แดงแล้ว อันนี้เดี๋ยวต้องดูนะว่า
ไฟมันแดงกระทันหันหรือพี่ไม่ทันสังเกตว่ามันจะแดงแล้ว
แล้วพอพี่เงยหน้าขึ้นมาเอ้าไฟแดง เพราะตรงเนี้ยกล้องหน้ารถคันนี้ที่เขาจอดติดไฟแดงอยู่เนี่ย
ฝั่งเนี้ยอันนี้เขาแดงแน่นอน อะเดี๋ยวลองซูมดูให้คุณผู้ชมดูไปพร้อม
กล้องใหญ่ทางฝั่งกล้องหน้ารถนะคะ ใช่ กล้องหน้ารถฝั่งเขาเนี่ยเขาแดงแน่นอน
แต่ฝั่งที่มาของพี่อิมยาฟเนี่ยเราไม่รู้ฝั่งนู้นเขาอันนี้ตอนแรกยังเห็น
ซ้ายสุดนะ ถ้าถนนเลนซ้ายสุดตรงนู้นนะเขายังวิ่งตรงอยู่
ใช่ แต่ไม่รู้ว่าตรงนี้เขาแดงเพื่อจะสำหรับรอเลี้ยวขวาหรืออะไรยังไงหรือเปล่า
ทีนี้ประเด็นคือหลังจากที่รถของพี่อิมยาสปัดมาปุ๊บชนปั๊บแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะ
ดูต่อไปก่อนนะมันจะมีกระบะสีขาวเลี้ยวออกมาจากแยก
หลายคนก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าฝั่งนู้นก็น่าจะแดงหรือเปล่า
เพื่อให้ทางเลี้ยวฝั่งนี้เลี้ยวออกไปได้เพราะมันต้องเลี้ยวตัดกัน
เพราะรถจากซ้ายไปขวาเนี่ยตามหน้าจอของท่านเนี่ยเขายังออกไปกันเนี่ย
ใช่ เพราะฉะนั้นฝั่งนู้นที่พี่อิมยับเข้ามาเนี่ย
มันแดงกระทันหันเหรอ หรืออะไรยังไง ทีนี้ลอง
ลองถามคนขายพวงมาลัยดีไหมคะเพราะเขายืนอยู่ตรงนั้น
พอดีเขาบอกว่าคือช่วงก่อนเกิดเหตุเขาขายพวงมาลัยอยู่
แล้วเขาก็เดินมาหลบที่เกาะกลางถนนแล้วอยู่อยู่เขาเห็นเลย
รถกระบะสีดำเนี่ยเสียงเอี๊ยดมาแต่ไกลเขาบอกระยะทางกว่าหนึ่งร้อยเมตรก่อนที่มัน
พี่เขานี่ไม่รู้ว่าพกอะไรติดตัวไว้หรือเปล่านะเพราะว่า นิดเดียวจริงเห็นไหม
เขายืนอยู่ตำแหน่งนั้นเลยถ้าเขาไม่วิ่งไปข้างหน้านะโอ้โห

ผมว่าคงได้ยินเสียงใช่ไหม เขาบอกเขาได้ยินเสียงเบรกเอี๊ยดมาแต่ไกลร้อยกว่าเมตรเลย
แต่เขาบอกว่าเบรกมาเสียงร้อยกว่าเมตรตามที่พี่คนขายพวงมาลัยบอก
ประกอบกับที่เขาบอกว่าพอผมเงยหน้าขึ้นมาไฟมันก็แดงแล้วพี่อิมยาพูดไว้ไง
แต่ก็ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่เนี่ยผมว่าโชคดีมากที่สี่คนบนรถเนี่ย
นี่เห็นไหมฮะตอนตอนพลิกคว่ำไปแล้วเนี่ย ยังลงมาได้
ยังค่อยออกมากันทีละคนทีละคนเนี่ยโอ้โหคือดูจากสภาพรถแล้วบางคนบอกอย่างนี้หนักแน่
ใช่ค่ะ แต่เขาบอกว่าส่วนใหญ่อุบัติเหตุที่เกิดที่แยกโนนแดงตรงนี้เลยเนี่ย นี่โชคดีมากนะฮะ
แยกนี้เลยเนี่ยเกิดบ่อยสาเหตุเบรกไม่ทันเพราะทุกคนใช้ความเร็วค่อนข้างสูง
บางทีมันเป็นถนนทางตรงโล่งมายาวไงมาถึงเจออีกทีอะ
ไม่ทันได้เตรียมตัวก็เบรกไม่ทันนะ